ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมลักษณะคล้ายกันเลย
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นชาวจังหวัดพยาวนะคะ
เขาอยู่ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

สีรถคือสีดำเพราะกลายเป็นตอตะโกก่อนหน้านี้เป็นสีอะไรอะ
แล้วนี่คือสภาพที่เหลือค่ะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าสกัดเพลิงนะคะฉีดโฟมสกัด
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีเพลิงสงบลงมอเตอร์ไซค์มันคันเล็กอะเนาะ
ใช้เวลาไม่เยอะค่ะ ปรากฏว่าตรวจสอบไม่ต้องเดานะคะ
เหลืออะไรเหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะเสียหายทั้งคันเลย
เราไปถามเจ้าของรถชื่อว่าคุณสายลมสันกว้าน
ตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกไปอยู่ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองพยาว
แต่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ไปที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
ไปนั่งคุยกับน้องสาวที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
จากนั้นคุณสายลมบอกว่าจะกลับบ้านพอสตาร์ทรถ
เอ้าไฟมันลุกพลึบแบบนี้แล้วลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากคุณสายลมบอกว่า
จังหวะนั้นตัวเขาเองยังไม่ได้ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์
ก็เลยหลบหนีออกมาได้ปลอดภัยค่ะแล้วรถคันนี้
จะซื้อมาได้สองเดือนในราคา แปดพัน บาท
คือซื้อมือสองอะนะ ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้กลิ่นน้ำมัน
แต่อยู่ดีไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาคุณสายลมบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้
ส่วนชาวบ้านค่ะนอกจากมามุงดูอย่างระทึกแล้วแน่นอนฮะ
คุณคิดว่าชาวบ้านจะโฟกัสไปจุดไหน ป้ายทะเบียนรถ
เอามือถือมาถ่ายป้ายทะเบียนรถเขาบอกว่างวดนี้แหละทีเด็ดภูทร
พยาวเลยค่ะ คุณแล้วเชื่อไหมเราเห็นแล้วนะทะเบียนอะ อืม
แล้วเนี่ยคือเลขดังอะ แล้วไม่มีในแผงลอตเตอรี่แล้วอะ จริงป่ะ
แวะมาดูข้อความหน่อยดีกว่าคุณจะว่าไงนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดตอนความเชื่อ
เขาจะไปวัดเจดีไปหาไอ้ไข่ผมทราบดี